อ้าวไปดูรัสเซลโคครับเขาเที่ยวกรุงเทพต่อเนื่องลองดูภาพหน่อยฮะ
นี่นะฮะก็ก่อนหน้านี้รัสเซลโคก็มาถ่ายหนังที่เมืองไทยนะครับ
ก็เขาไปไหนมาไหนก็จะถ่ายรูปแล้วก็อัพลงในโซเชียลของเขา
ครับล่าสุดเนี่ยนะฮะรัสเซโคก็ไปทานนะฮะร้านเจ๊ไฝ
อืมอ่าแล้วก็ถ่ายรูปมาลงนะครับ นี่นะครับ อันนี้ลงเสาชิงช้า
อ่ามีเสาชิงช้ามีอะไรนะครับแล้วก็มีอะไรนะสายไฟใช่ไหมที่เขาว่านะ
ใช่แล้วก่อนหน้าเจ๊ไฝนี่ก็คือไปเจอเพื่อนใหม่พี่ นี่เจ๊ไฝนะครับ
อย่าคิดว่าเป็นไอ้มดแดงหรืออะไรไม่ได้นะฮะ นะครับ
แต่รู้ว่าตอนนี้คิวยังแน่นอยู่เปล่าเนาะ ไม่ได้ แน่นมาก
แน่นมากแองจี้ เจ๊ไฝนี่ผมกินตั้งแต่สมัยผมเด็กเลยนะ
จริงจริงตั้งแต่เด็กเลยอะ ราคาเป็นแบบนี้ตั้งแต่เด็กเลยไหมพี่หนุ่ม
มันจานทิ้งแบบโอ้โหสองสามร้อยเมื่อก่อนนี้นะเดี๋ยวนี้แพงขึ้นไปอีกว่าไม่รู้ เดี๋ยวนี้ห้าร้อยนะ ห้าร้อยห้าร้อย ห้าร้อย ถ้าไข่เจียวมันก็เก้า ร้อย ทะเลห้าร้อย แพง มาก ไม่เหมือนจะไม่มีห้าแล้วนะ

ราดหน้าก็ราดหน้าอีกอย่างราดหน้าเส้นกบ
แต่น่ารักนะเจ๊ไฝผมบอกให้
จนทุกวันนี้แกก็ยังนั่งทำของแกอยู่อย่างนั้นแต่ก็ต้องอย่าไป แต่ก็ชอบอย่างนะอภิมหาเศ
ทีอะไรก็นั่งเท่ากันหมดใช่ไหม แล้วก็ต้องนั่งรอเหมือนกันหมด เพราะแกจะต้องนั่ง อ่าใช่ถูกต้อง ต่อคิวเป็นชั่วโมงอะมดด้านหน้าร้านอะอือหือ อยากจะขอแว่นแกซะเลยอยากแกจะเล่นสกีอยู่อย่างนั้น
จับไปนู่นนี่นั่นเห็นไหม นี่เห็นไหมเหมือนนางเล่นสกีอยู่กับรัสเซลโค ขึ้นเครื่องบินแล้วโดด ไฟตรงเตามันดูร้อนมากแต่แกก็

มากี่สิบปีแล้ว หน้ากากมันช่วยไงหน้ากากเนี่ย มันร้อน แต่แกผัดจนข้อเคอแกนี่แบบนั่นเลยนะคือแบบ เวลาคนทำกับข้าวเชื่อไหมข้อตรงนี้จะไม่เหมือนเดิมนะข้อมือข้ออะไรเงี้ย ตลอดเวลาล้างกระจับอะไรเงี้ย จังหวะ เหมือนออกกำลังกาย เวลาเหวี่ยงกระทะนู่นนี่นั่น แล้วก็จังหวะรถรถมือแกก็จะมาจากเนี้ยจากตรงนี้นะฮะนะครับผม ข่าวใส่ไข่ สด